ไปดูคลิปเหตุการณ์นะฮะเป็นการโต้เถียงกันนะครับ
ในร้านหมูกระทะแห่งหนึ่งที่นครราชศรีมานะครับ
ซึ่งคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้บอกว่า
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นกับกลุ่มครู
กับกลุ่มวัยรุ่นนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูนะฮะ
มีอะไรหรอก มองเฉยมองแค่มองหน้าเฉยว่ามีอะไร ไม่หนูก็งงว่าตอนแรกเห็นพี่เขาเดินมา
ประมาณสามสี่รอบ ใช่ ผมยังไม่ได้ เอาไปไป

มีอะไรไม่มีอะไร คือเราจะมาถามมาทำไมก็มันเรียนโรงเรียนไหน

ทำไม ฮะ พี่ใจเย็นใจเย็นพี่ ใจเย็น
เหรอ ฉันจะไปอะไรล่ะ

กูนะมึงเดิน

อะไรพี่ หมาไหนก็ยอมนะกูไม่ยอมเลยทำไมอะ เฮ้ย

จะขออะไร
ใครเมากันเนี่ยถามก่อน
คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรนะครับ

บอกว่าเป็นร้านหมูกระทะแห่งหนึ่งที่โคราช
จะเห็นว่ามีกลุ่มวัยรุ่นอยู่โต๊ะหนึ่ง

อีกกลุ่มนึงเนี่ยก็ดูแล้วเป็นวัยกลางคนกันหมดนะครับ
ก็มีผู้หญิงเสื้อสีฟ้าเนี่ยฮะ

คนอื่นก็พยายามมาห้ามมาปัดบ้างนะครับ

เรื่องไปมองน่งมองหน้าอะไรพวกนี้นะครับ
ถามเด็กว่ารู้ไหมเขาเป็นใครเป็นอาจารย์นะ
เด็กก็พยายามบอกว่าไม่ได้ทำอะไรนะ
คนเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะถ้าเป็นครูเป็นอาจารย์จริง

เมาหรือเปล่าแล้วทำไมต้องมาพูดจาหยาบคาย

นี่ฮะ ก็ ฝ่ายที่ ถูกหาเรื่อง
หลังจากเหตุการณ์นี้เอาคลิปมาเผยแพร่
แล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพพิมายแล้วนะครับ
นี่ก็เอามาให้ดูว่าเออมันก็มีแบบนี้เหมือนกัน
ผู้ใหญ่ที่เข้าไปเหมือนกับจะหาเรื่องเด็กว่า มามองหน้าทำไม